โดยเฉพาะสายมูลูกหลานพญานาคมาที่วัดภูตะเภาทองที่จังหวัดอุบลราชธานีจ้า
ที่นี่ ไปกันอีกแล้วเหรองวดที่แล้วก็เพิ่งไปนะ
ไปอีกสิเพราะว่าที่นี่มีคนมาขอโชคลาภกันเยอะ
และดูบรรยากาศผู้คนก็เนืองแน่นพอสมควร
ที่นี่ตั้งอยู่ที่ตำบลกุฎหมากไฟอำเภอหนองวัวซอนะคะอยู่ที่อุดรธานีนะ
ดิฉันขออภัยบอกผิดเนาะอุดรธานีนะคะ
วัดแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
สาธุชนเขาก็มารวมตัวกันเพื่อกราบไหว้ขอพรรูปปั้นพญานาคผู้ยิ่งใหญ่
นั่นก็คือเจ้าปู่มุจรินนาคาราช และจะต้องมาลอดถ้ำหินตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
หลายคนอะจุดทูบกันไปกราบไหว้ขอพรขอโชคลาภให้หนุนนำด้านหน้าที่การงาน
พอไหว้เสร็จแล้วก็ต้องจุดทูปเสี่ยงทายเพื่อที่จะนำสิ่งนั้นมาลุ้นโชคกันต่อไป
ทองและเจ้าแม่ทิพย์อายุราวพันปีเลยเนาะ
กราบไหว้ขอพรขออนุญาตท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็
ไปรูปคลำถูไถกันได้
เห็นไหมมันมีหลักฐานแด่งด่างดวงเป็นแป้งขาวอยู่
ตรงนั้นแหละที่เขานิยมกันไปนะคะ
แต่หลายคนบอกใช้วิธีนี้ดีกว่าจุดทูปเสียงทายเหมือนกัน
นะคะเราจะได้รู้เลยว่าของใครเป็นของใครแล้วก็เห็นชัดเลย

สุดท้ายก็เลือกดูแล้วกันค่ะว่าคุณเนี่ยจะนำอะไรไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายกัน
แล้วลุ้นกันสิว่าบ่ายนี้ เราจะโชคดีหรือไม่ บ่ายนี้
แต่ทุกที่เนี่ยก็ดีแหละนะอยู่ที่ตัวเราล้วน
อยู่ที่ดวงของเราโชควาสนาบุญบารมีที่ทำมา
ยังไงก็ตามนะเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้มีกำลังใจลุ้นกันในบ่ายนี้ค่ะ
เรามันก็อยากจะมีโชคมีดวงกันทุกคนแหละ
คือจริงไม่ใช่ทุกคนที่อยากมีดวงนะ
เพราะว่าถ้ามีดวงแบบคุณดิฉันก็ไม่อยากมี
มันไม่ได้หมายถึงดวงกลากเลือด
ของคุณชนะเขาดวง พูดทำไมพูดถึงแล้วคันเลยอะ
พูดพูดอย่าพูดสิ แล้วมันไม่ได้มีที่หลังอย่างเดียวนะ มันสะกิดเหรอคะ มันมีที่
มันมีที่ซอกซอกขาหนีบซอกนิ้วของกองพุทธแหละอ๋อช่วงนี้ฝนตกแหละ